เรื่องของคุณยายพินิษฐ์ที่เมื่อวานนี้ก็เล่าให้ฟัง
ตกลงวันนี้แพทย์บอกแล้วนะครับว่า
สาเหตุที่ยายตายแล้วฟื้นเนี่ย
ฟื้นจริงหรือฟื้นไม่จริงอย่างไร

แต่ว่าดูเหตุการณ์ก่อนครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้มีข่าวที่แบบได้ยินแล้วก็โอ้โห
ดูแล้วมันก็น่าแปลกประหลาดใจ
แต่เรื่องตายแล้วฟื้นเราก็คุยกันบ่อย
เพียงแต่ว่ามีคนที่เขาสลบไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมา
เจอยมทูตเจอยมพบาลอะไรก็ว่ากันไป
แต่เนี่ยฮะคุณยายพินิษฐ์โสภาจรอายุเจ็ดสิบปี
คุณยายพินิษฐ์เสียชีวิตเมื่อกลางดึกยี่สิบตุลาคมนะคุณเขมสอน

คือความจริงไปป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลหลายวันแล้วนะ
แต่หมอบอกว่าพากลับบ้านเถอะ
คุณตานะครับสามีคุณยายเนี่ย
กับลูกก็ตัดสินใจพากลับบ้านนะครับ
พามาอยู่ที่บ้านได้ไม่เท่าไหร่
ก็เสียชีวิตเมื่อกลางดึกยี่สิบตุลาคม
ก็จัดการตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ใช่ค่ะคุณยายเสียชีวิตด้วยโรคคอพอก

ทีนี้เข้าใจว่านะ
ในช่วงที่อยู่ที่บ้านแล้วเอาใส่โรงเย็นเนี่ย

เขาก็จะต้องมีการฉีดฟอร์มาลงฟอร์มาลีน

ทีนี้พอใส่โรงเย็นไปสามวันนะครับ
เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะครับ
เป็นวันชาปนกิจศพนะครับ
สามีของคุณยายพินิษฐ์นะครับ

นำศพของคุณยายพินิษฐ์

ก็จะมีการล้างหน้าล้างตาให้ดูศพกันครั้งสุดท้าย
ตอนที่คุณตาสามีของคุณยายพินิษฐ์
กำลังจะล้างหน้าศพเป็นครั้งสุดท้ายให้ภรรยา
มองไปที่หน้าของคุณยายพินิษฐ์

ใช่ลูกดีใจว่าโอ้โห
คุณยายฟื้นรีบพาไปโรงพยาบาลใหญ่เลยอะ
ใช่ลืมตาขึ้นมานะครับ
ปรากฏว่าผ่านไปได้ยี่สิบชั่วโมง
มาถึงช่วงสายสายวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ใช่ค่ะคือทางญาติญาติเนี่ยพาคุณยายไปที่โรงพยาบาลหนองหาน
กะว่าคุณยายลืมตามาแล้วเนี่ยให้ปั๊มหัวใจ
แต่ทางคุณหมอบอกว่าไม่รับรักษานะ

ญาติญาติก็นำร่างกลับมาที่บ้านช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยกันห่มผ้าให้
กะว่าฟื้นมาคราวนี้คือน่าจะหายเป็นปกติแล้ว

แต่ไม่หายใจแล้วนะครับ
คือคราวนี้ก็เสียชีวิต เรียกว่าอะไรดีอะ

คือชีพจรไม่เต้นหรือยังไงจะใช้คำว่าอะไรดีแต่คุณ

แต่ทางบ้านเขาก็ยังแบบเดี๋ยวขอรอดูอีกหน่อยนะ
ขอเอาให้แบบสุดเลยเที่ยวนี้เอาให้แบบสุดเลยนะครับ

เราไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
อย่างนางบุญเรืองทุนทรัพย์อายุหกสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านดงยางในพื้นที่หมู่หกตำบลบ้านเชียง
ที่อำเภอหนองหานอุดรธานีอยู่ในพื้นที่กับคุณยายพินิษฐ์นี่แหละนะครับ
ทางคุณยายบุญเรืองเนี่ยบอกว่าตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอเรื่องราวแบบนี้นะ
นี่ครั้งแรกเลยในชีวิตที่เจอแปลกประหลาดใจมาก
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานก็ไปร่วมงานชาปนกิจศพของยายพินิษฐ์นะ
แต่ไม่ได้อยู่จนจบพิธีกลับบ้านมาก่อน
คือบางทีแขกเหลือเข้ามาเขาวางดอกไม้จงดอกไม้จันทร์อะไรกันเสร็จเขาก็กลับแล้ว
อย่างคุณยายบุญเรืองเนี่ยเสร็จก็กลับมาก่อนนะครับ
พอกลับมาถึงบ้านทีนี้คือบ้านก็ใกล้วัดไง
ก็เอ๊ะทำไมไม่ได้ยินเสียงจุดพลุสักที
ปกติจะมีจุดพลุช่วงเผาศพอะไรพวกนี้นะครับ
ไปไม่กี่นาทีได้ยินเสียงเป็นไซเรนแทนเป็นเสียงไซเรนของรถกู้ชีพ
อ่าวิ่งไปที่วัด แล้วก็มีชาวบ้านที่ออกมาจากวัด
พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่านางพินิษฟื้นแล้วยายพินิษฟื้นแล้วนะ
ตอนที่สามีกำลังเอาน้ำมะพร้าวไปล้างหน้าศพเป็นครั้งสุดท้าย
ส่วนประเด็นความเชื่อ เรื่อง เกี่ยวกับตายแล้วฟื้นนะครับ
นางบุญเรืองบอกว่ามีหมอธรรมมาเล่าถึงความเชื่อเรื่องนี้ว่าวิญญาณของผู้ตาย
กลับมาเข้าร่างได้เพราะอาจจะยังมีเรื่องค้างคาใจ
ซึ่งถ้าจะคิดว่ามีเรื่องอะไรยายพินิษฐ์อาจจะมีเรื่องของสมบัติ

หมื่นว่าสั่นเราเลยคืนมาว่าสั่นบ้านเชียงมีตลาดนัดนี่ได้ก็เลย
มีได้เป็นจังเสียว่าสิ ซุ้มขายลอตเตอรี่ก็ขายว่า อายุเราเจ็ดสิบเจ็ดสิบปีกับ สามเดือนกับโอ้สองเดือนกับห้าวัน
แต่ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็ทราบข่าวกันแล้วนะว่าคุณยายพินิจที่ตายแล้วฟื้นมาเมื่อวานเนี่ยช่วงสายๆวันนี้ก็ หยุดหายใจไปแบบทีนี้ก็ น่าจะเสียชีวิตอีกรอบแล้วล่ะ
ใช่คนในครอบครัวบอกว่าขอเรียกว่าเสียชีวิตเป็นครั้งที่สองขอใช้คำนี้
แต่เขาก็จะยังแบบรอดูอีกสักหน่อยนึงนะให้คราวนี้แบบจะให้แน่ใจแบบจริงๆอีกทีนึงนะครับแต่คุณหมอครับท่านผู้ชมครับ ทางคุณหมอ ณรงค์ธาดาเดชท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับบอกถึงกรณีของคุณยายพินิจนะครับ บค่ะอกว่าถูกนำตัวมาที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเจ็ดตุลาคม
หลังจากถูกส่งต่อมาจากโรงพยาบาลหนองหานเอ็กซเรย์แล้วมีเส้นเลือดใหญ่ที่ไปอุดตันในสมองทำให้สมองขาดเลือด หายใจเองไม่ได้ต้องให้ออกซิเจนแล้วก็เครื่องช่วยหายใจมาตลอด แล้วก็มีก้อนที่บริเวณลำคอเป็นก้อนใหญ่ที่เป็นไทรอยด์รักษาตัวตั้งแต่ เจ็ดถึงยี่สิบ ตุลาญาติก็ทราบว่าผู้ป่วยอายุเจ็ดสิบมีโอกาสฟื้นตัวได้น้อยจึงขออนุญาตนำผู้ป่วยกลับไปเสียชีวิตที่บ้าน
เมื่อกลับถึงบ้านได้สองสามวัน ก็ทราบว่าญาติได้ประเมินว่าผู้ป่วยได้เสียชีวิตแล้วจึงจัดพิธีทางศาสนา แต่ขณะกำลังจะ
ฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตลืมตาขึ้นมาซึ่งกรณีนี้คุณหมอบอกว่าอาจจะเกิดจากการที่ถูกความเย็นในโรงเย็นก็ได้ หรือช่วงที่เสียชีวิตมีเซลล์บางส่วนที่ ค่ะ
ฝ่อลงแล้วก็บางลงเมื่อมีน้ำไปโดนขณะกำลังล้างหน้าศพ
ก็อาจเป็นปฏิกิริยากล้ามเนื้อเกิดปฏิกิริยาหดตัวทำให้ลืมตาขึ้นมา
ซึ่งหน่วยกู้ชีพไปตรวจสอบแล้วมีการใช้เครื่องมือกระตุ้นหัวใจ
วัดหาสัญญาณชีพยืนยันว่าณขณะนั้นยายพินิษฐ์ไม่มีชีพจรแล้ว
การประเมินการเสียชีวิตทางการแพทย์เขาก็จะประเมินจากสมองตาย
หัวใจหยุดเต้นสิ้นลมหายใจซึ่งจะสามารถลงความเห็นว่าเสียชีวิต
กรณีที่ตายผิดธรรมชาติจะมีแพทย์ไปตรวจสอบ
แต่กรณีที่ผู้ป่วยกลับไปหมดลมที่บ้านส่วนใหญ่จะเป็นญาติพี่น้อง
ลงความเห็นในการเสียชีวิตแต่ก็สามารถร้องขอให้แพทย์ไปตรวจสอบได้
กรณีมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกร่างอาจจะแข็ง
แต่พอผ่านไปหลังจากยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วร่างกายกล้ามเนื้อจะอ่อนลง
ซึ่งผู้เสียชีวิตรายนี้ร่างกายอ่อนลงเพราะเสียชีวิตมานานนั่นเอง
ค่ะก็ที่บ้านของคุณยายลูกหลานก็นำดอกไม้ทูบเทียนวางไว้ที่รูปของคุณยายนะคะ
แล้วก็เขียนว่าแม่พินิษโสภาจรเกิดวันพระฤหัสบดีที่สิบเก้าเดือนเก้าปีสองพัน
อายุเจ็ดสิบปีสองเดือนสี่วัน
คือญาติเขาบอกว่าร่างดูนิ่มไงซึ่งคุณหมอบอกว่า๒๔ชั่วโมงแรกเนี่ยมันแข็ง
แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะอ่อนลงได้
บางทีญาติก็เลยอุ๊ยทำไมตัวดูอ่อนขึ้นแล้วก็ลืมตาขึ้นมา
จะเป็นปฏิกิริยากล้ามเนื้อหดแล้วก็ลืมขึ้นมาตอนโดนน้ำ

แต่ชีพจรเนี่ยเขายืนยันว่าไม่มีแล้ว นะคะ